แม่บ้านพารวย
คุณเอม อัจจิมากิรติขจร เจ้าของร้านเพรสที่การ์เด้น
สร้างสรรค์ไอเดียเค้กสามมิติที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์
เพิ่มรายได้จากเค้กธรรมดามากถึงสามเท่า
กลับเข้ามาอยู่ในช่วงแม่บ้านพารวยกันต่อนะคะในช่วงนี้เนี่ย
เป็นช่วงที่คุณผู้ชมชื่นชอบมากเลย
เพราะว่านอกจากพารวยเนี่ยยังมีไอเดียดีอีกด้วย
วันนี้เลยเป็นสำหรับคนชอบทานเค้ก

นี่แต่น้องพิษคุณแม่ยังคล่องใจอยู่น้องพิษ

น้ำหนักไม่ถึงปอนด์เนี่ยราคาประมาณ
เอ่อเท่าที่ทราบประมาณสักสามสี่ร้อยค่ะ

อันนี้คือพอเราเอามาสตาร์ททำ

เจ็ดร้อยแปดร้อย ใช่ก็คือราคา ปอนด์หนึ่งค่ะ
ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งปอนด์เนี่ย เกือบเกือบหนึ่งปอนด์ก็คือ
สตาร์ทที่เจ็ดร้อย ถือว่าโอนะแม่
แม่แต่มันไม่ใช่ใครจะปั้นก็ปั้นได้นะ
แล้วปั้นแล้วเหมือนไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
เอาอย่างนี้ หน้าตามันไม่ใช่เหรอ?

ใครก็ไม่ได้จะปั้นได้แต่เราฝึกกันได้
วันนี้นะคะเดี๋ยวน้องเอ็มจะมาสาธิตวิธีการทำเค้กแบบง่าย

ใส่ ใช่ ต้องผ่านกระบวนการ

นะคะ เมื่อแนะนำวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย
แล้ว ก็ถึงเวลามาประกอบร่างต้นกระบองเพ

ใส่ลงในกระถางแล้วก็ใช้ช้อน
กดให้เซ็ตตัวเล็กน้อย ตามด้วยช็อกโกแลตกา
ทับลงไปอีก ตามด้วยบัตเตอร์ครีมช็อกโกแลต แล้วก็ทับด้วยเค้กช็อกโกแลตอีกหนึ่งชั้น ตบท้ายด้วยช็อกโกแลตกานาชลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จปุ๊บเป็นอย่างนี้แล้วไงต่อคะ เป็น
แบบนี้เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มเริ่มที่
ที่ปั้นเนาะ วันนี้ทำทำเป็นแบบ ที่มีหลาย ๆ แง่งดีกว่า หลายแง่งเออ เออชอบ ชอบ อันนี้ ใช่ไหมใช่
นี้ก็มาถึงงานปั้นกันต่อค่ะ
แล้วก็ปั้นให้เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้เลยค่ะ

ออกมาเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับเรา

บานของเราช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ